ช่วงนี้หลายคนกำลังยื่นเพื่อขอลดห่อนภาษีกันอยู่
แต่ว่ามีข่าวดีสำหรับภาษีในการยื่นของปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
เพราะว่าคู่สมรสนั้นสามารถลดหย่อนภาษีได้จาก สามหมื่น เป็น หกหมื่น บาทนะครับ
และผู้ที่มีบุตรหรือว่าบุตรบุญธรรมก็สามารถลดหย่อนได้ สามหมื่น บาทไม่จำกัดจำนวนบุตรครับ
แก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัศดากรฉบับที่ สี่สิบสี่ พุทธศักราช
ได้เพิ่มการลดหย่อนภาษีให้กับคู่สมรสเป็น หกหมื่น บาทจากเดิม สามหมื่น บาท
โดยกรณีคู่สมรสต่างฝ่ายต่างมีเงินได้ให้หักลดหย่อนรวมกันได้ไม่เกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ
รวมทั้งในกรณีที่มีบุตรหรือบุตรบุญธรรมสามารถลดหย่อนภาษีได้เพิ่มเป็น สามหมื่น บาทต่อคน

ซึ่งจากเดิมนั้นได้เพียงหนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อคน
และนำบุตรไปหักลดห่อนภาษีได้ไม่เกินสามคน
แต่ว่ายกเลิกค่าลดหย่อนการศึกษาบุตร
จากเดิมให้หักลดหย่อนได้คนละ สองพัน บาท
จากว่ารัฐบาลสนับสนุนโครงการเรียนฟรีให้เด็กไทยนั้น
เรียนไปจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ
นายประสงค์ภูณธเนศอธิบดีกรมสรรพากรก็กล่าวว่า
การเพิ่มค่าลดหย่อนภาษีครั้งนี้ต้องการจะจูงใจให้คนไทยนั้นมีบุตรเพิ่มขึ้นครับ
หลังจากประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมของผู้สูงวัย
หรือว่าสังคมผู้สูงอายุโดยกฎหมายมีผลบังคับใช้แล้ว
แต่ว่าจะใช้ได้กับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็นำไปยื่นชำระในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
สำหรับมนุษย์เงินเดือนผู้มีรายได้ตามกฎหมายใหม่ได้เพิ่มจำนวนการหักภาษีการจ่ายได้นะครับ
แล้วก็เรื่องของการหักภาษีค่ารถหย่อนต่าง
จากปัจจุบันร้อยละสี่สิบของเงินได้แต่ไม่เกินหกหมื่นบาท
เป็นร้อยละห้าสิบของเงินได้แต่ไม่เกินหนึ่งแสนบาทครับ
รวมไปถึงเพิ่มค่าลดหย่อนสำหรับผู้ที่มีเงินได้จาก สามหมื่น บาทเป็น หกหมื่น บาทด้วย
อธิบดีกรมสรรพากรระบุว่าการปรับปรุงโครงสร้างภาษีครั้งนี้
จะทำให้การจัดเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามีความเป็นธรรมมากขึ้น
อดคล้องกับสภาพทางเศรษฐกิจและค่าครองชีพในปัจจุบัน
โดยผู้มีรายได้สุทธิเดือนละ สองหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป
จะต้องเริ่มเสียภาษีและหักลดหย่อนส่วนตัว
โดยที่ไม่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนรายการอื่นครับ